ดูคนนี้ค่ะเรียกว่าไม่ได้เว้นวักพักหัวใจเลยค่ะ
สำหรับน้องสาวดิฉันคุณขวัญอุสามณี
นี้ก็เลิกนะขวัญเนี่ยเลิกโสดแล้วจ้า
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ออกมาเปิดใจนะคะ

ถ้าไล่ความกันไปนะคะก็มีท่านเซอร์ใช่ไหมคะ

เพราะน้องขวัญอุสามณีออกมายอมรับนะคะว่าไม่โสด

กับคุณไฮโซแพทริกนะคะ
ซึ่งเมื่อวานขวัญปั๊วมากนี่เลยภาพนี้
แล้วก็ภาพดอกไม้มีแท็กหากัน

และที่สำคัญเหตุผลที่เธอไม่โสด
ถึงมีความรักรัวเพราะว่าเป็นผู้หญิงอะค่ะ
อย่าไปจมอยู่กับความทุกข์นานนะเชอรี่

พี่แจ๊ค ขวัญปัวมาก คือเราเรารู้จักกันถึงรู้สึกดีๆให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ดูแลขวัญดีแล้วก็สร้างความสุขให้ขวัญตลอด
ไม่เคยทำอะไรให้ขวัญแบบช้ำหรือว่าระแคะระคายใจ
หรือว่าคือเป็นคนที่แบบเหมือนคนที่ดีในชีวิตเราอะค่ะ

คือเราก็ไม่ได้สามารถเข้มแข็งได้ตลอดเวลาพอถึงจุดหนึ่ง
แล้วก็อยากมีใครสักคนหนึ่งที่คอยปกป้องเราคอยดูแลเรา
ขวัญไม่ทราบว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ
แต่ว่าถ้าทุกวันนี้เราสร้างความรู้สึกดีให้กัน
เราก็จะแบบความรักมันก็จะคุ้มครองปกป้องเราเองนะคะ
แสดงว่าทุกวันนี้คุณขวัญก็ไม่โสดแล้ว ไม่ไม่โสดค่ะ มากคำถามนี้นักข่าวไทยรัฐเราถามเองนะคะ